พูดถึงพี่เบ้นกับพี่มิ๊กเนี่ยนะบอกเลยนะว่าพี่เบ้นเนี่ยเป็นซุปตาเป็นดาราอีกหนึ่งคนที่โชคดี
เพราะสามีรักสามีหลงสามีเปย์แล้วก็มีซุปตาในบ้านเราค่ะโดยเฉพาะซุปตาสาวที่โชคดีโชคดี
เพราะว่าสามีเปย์โชคดียิ่งกว่าถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง
ก็เพราะว่ามีสามีดีสามีเปย์หนักนี่แหละคุณผู้ชมค่ะ
วันนี้บันเทิงไทยรัฐของเรารวบตึงมาฝากว่ามีใครกันบ้าง
เริ่มกันที่ตัวแม่ตัวมัมตัวมันดาของเรา

ดีดีดีดีดีดีดีดีดีดีดีเลย
คุณน็อตวิสรุธหล่อแสนหล่อเท่แสนเท่
นอกจากจะดูแลภรรยาอย่างดีโอ้โหคุณผู้ชมดูสิ
ความหวานไม่เคยพร่องนะออกทริปต่างประเทศบ่อย
และที่สำคัญยังเอ่ยปากมอบมรดกหมื่นล้านให้
จำได้ไหมเขาบอกว่าถ้าผมเป็นอะไรไป
ทุกอย่างจะเป็นของคุณชมพู่และลูกเท่านั้น
จำได้เพราะอะไรรู้ไหมยุบอกว่าถ้าป๊าตายโรงงานจะตั้งเป็นชื่อป๊าป๊า
อันนี้ยุก็แรงตลอดเลยยุลูก
สาวหลายคนแบบนี้บอกโอ้โหอยากเกิดมาเป็นแม่ชมดูสักครั้ง

แม่ชมเนี่ยยังรับงานทุกรูปแบบนะ
ไหนจะธุรกิจอีกบอกเลยว่าเป็นคุณมัมที่บีซี่สุดๆไปเลยค่ะ
หลังมานะเรื่องความสวยแม่ชมไม่แคร์นะ
เปลี่ยนสภาพลุยเซอร์แค่ไหนแม่ชมรับได้หมด เขาเป็นคนที่สวยด้วยด้วยธรรมชาติของเขาอยู่แล้วอะ
มาต่ออีกหนึ่งสาวค่ะต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งท่าน
ผู้หญิงสาวหลายคนบอกว่าดิฉันอยากสิงร่างคุณเหลือเกิน
คุณเอมมี่มรกฏค่ะคือสามีของคุณเอมมี่เนี่ยคือดีมาก
คุณเจมส์คือร่างก็ดีแล้ว ความใจป่าก็คือ number one
ต้องบอกนะคะว่าการที่แบบว่าคุณเจมี่บอกว่าการที่สามีจะรักเรา
เราก็ต้องทำตัวให้ดีก่อนนะคะหน้าที่ภรรยาก็อย่าให้ขาดตกบกพร่อง
ซึ่งจริงคุณเอมมี่นะคะก็ยังรับงานวงการบันเทิงเหมือนเดิมค่ะ
เพียงแต่ว่างานหน้าจออาจจะไม่ค่อยได้เห็นสักเท่าไหร่
ว่างานหลวงอะไม่ขาดงานราชไม่เคยพร่องจริงๆเลย ค่ะ อืม เรื่อง จริงค่ะอะปิดท้ายกันที่คุณภรรยาสายแซ่บกันหน่อยค่ะ ถูกต้องค่ะแม่เนยโชติกานะคะนอกจากสามีคุณอาร์มนี่นะจะหล่อมากออร่าโอปป้าขนาดนี้แล้ว ค่ะอืม
ดูแลเอาใจใส่ภรรยาในวันสำคัญทุกเทศกาลไม่เคยขาดค่ะ
มีของขวัญชิ้นพิเศษแทนใจมอบให้เสมอเลย
แต่ถึงอย่างนั้นก็เถอะจ้ะบอกเลยว่าชีวิตส่วนตัวของแม่ปังมาก
ปังเกินงานในวงการรวมไปถึงธุรกิจเครื่องสำอางก็ไปได้ดี
จากแม่จะรีวิวเองแล้วก็มีอีกหนึ่งสาวช่วยรีวิว
ลูกสาวไงคะ เก่งเก่งมาก